สำหรับหนุ่มอาเล็กธีร เดชพักหลังๆมาเขามาทำงานเกี่ยวกับว่าสาย อาหารเป็นนักชิมพิธีกรรายการ อาหารนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อืมค่ะ
ใครบอกกันว่ากินอาหารมันทุกวันแล้วมันจะอ้วน ไม่ต้องกังวลว่าเป็นพิธีกรสายกินแล้วจะอ้วนนะคะ
เป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหนุ่มตีอย่างอเล็กธีรเดชดูผอมลงด้วยซ้ำค่ะเหตุผลก็เป็นเพราะว่ามีเทคนิคเรื่องของการกิน
เขาบอกอย่างนี้พี่แจ๊ควันนี้ถ้าถ่ายรายการแล้วกินถล่มเยอะแล้วนะพรุ่งนี้เนี่ยจะปรับการกินทันที
อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวเขาไม่รู้คนอื่นจะใช้ได้ด้วยหรือเปล่านะคะส่วนช่วงนี้ก็มีเวลาเจอกับเต้ยน้อย
เพราะว่าต่างคนก็งานเยอะค่ะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าวันหยุดยาวปีใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้
ชวนกันยกทริปไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่นจ้าไปกับแก๊งเพื่อนซีแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ส่วนใครที่ลุ้นช็อตเขาอยากจะให้คู่นี้เนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานกันสักทีจะเป็นไปได้หรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
คราวที่เราไปอะเล่นรอบแรกกันหมดเลยเป็นครั้งแรกที่เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ ก็ชอบมาก ผมก็ชอบมาก
แม่ก็แบบมีบ่นบ้างแต่ว่าก็ชอบคือพูดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าปีนี้ปีหน้าต้องมาอีก
ไม่เอาครับไม่เอาชีวิตผัดผลมากพอแล้ว
จะมีแบบภาพหวานคุกเข่าอะไรกันออกมาอีกไหมครับ?
ผมไม่ได้คุกเข่า ผมนั่งกอดเข่า
หรือจะเป็นคู่อื่นที่ในทริปไปด้วย ไม่รู้ ไม่มียังไม่มี อืมก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าปีใหม่